ส่วนนักฟุตบอลไทยอีกหนึ่งคนนะคะ
เป็นกัปตันทีมฟุตบอลไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
นั่นก็คือเจ้ายิมวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญค่ะ
คนนี้เขาโชว์ฟอร์มโดดเด่นมากนะคะ
ก็เลยถูกเชิญให้ไปทดสอบฝีเท้าแหมจะโกอินเตอร์ซะแล้วค่ะ
บิ๊กจีหรือว่าคุณจีรศักดิ์โจมทองนะคะ
ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดแล้วก็สื่อสโมสรชนบุรีเอฟซีค่ะ
ได้ออกมาเปิดเผยว่าที่สโมสร เอฟ ซี โตเกียวยักษ์ใหญ่
สนใจทาบทามยิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญดาวรุ่งของสโมสรเป็นเรื่องจริง
แต่ยังไม่ใช่เรื่องการซื้อตัวนะคะ
เป็นเพียงแค่ให้ไปทดสอบฝีเท้าเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น
นอกจากนั้นก็ยังบอกด้วยนะคะ
สโมสรสนับสนุนเต็มที่สำหรับการเดินทางไปทดสอบฝีเท้าในครั้งนี้
เพราะว่าถือเป็นโอกาสที่ดีของยิมที่จะยกระดับตัวเองขึ้นสู่ฟุตบอลระดับที่สูงขึ้นไป
พร้อมกับยังเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าที่จะช่วยต่อยอดและก็พัฒนาฝีเท้า
สำหรับยิมนะคะจะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้
หลังจากที่ฟุตบอลไทยลีกจบการแข่งขันในวันที่ สิบสาม ธันวาคมค่ะ
และก็จะอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นเวลา เจ็ด วันนะคะ ก่อนที่จะกลับมาที่ประเทศไทยวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
เพื่อมาสมทบกับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี